คุณผู้ชมครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงา
เพราะว่ามีผู้ชายวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ย

หลายคนแปลกใจว่าก่อเหตุแบบนี้ทำไมนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ
กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพคนร้าย
ขณะก่อเหตุใช้ขวานไปทุบกระจกร้านค้า
ในตำบลนบปริงแล้วก็ถ้ำน้ำผุดนะครับ
ซึ่งล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพังงา
และตำรวจภูทรเมืองพังงาได้นำหมายสารเข้าจับกลุ่มคนร้าย
รายนี้ไว้ได้เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะทราบชื่อก็คือนายพิสุทธิ์โรจนพิทยากุลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นเจ้าของธุรกิจบ้านเช่าในเขตเทศบาลเมืองพังงา
ตำรวจและหลายคนก็สงสัยอ้าวโอ้โหเป็นถึงเจ้าของธุรกิจบ้านเช่า
การงานการเงินก็ดีนี่แต่ทำไมมาก่อเหตุแบบนี้

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพิสุทธิ์เสพยาบ้ามาสองเม็ด
พร้อมกับดื่มเบียร์ไปอีกหนึ่งกระป๋อง

หลังจากนั้นก็ตระเวนก่อเหตุในหลายจุด
โดยอ้างว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
แล้วก็คลุ้มคลั่งจากการเสพยา
แล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าจะเลือกทุบกระจก
ทำลายร้านค้าที่มีชื่อเสียง
บ้านเรือนของคนฐานะดีธนาคาร
และสถานที่ราชการสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ญาติของนายพิสุทธิ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้เป็นแม่จะแบ่งเงินที่ได้จากการเก็บค่าเช่าบ้าน
ให้กับนายพิสุทธิ์ไว้ใช้จ่ายเดือนละเกือบสองหมื่นบาท
แล้วก็มารู้ว่านายพิสุทธิ์มีพฤติกรรมเสพยามานานแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
นำเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแช่น้ำอีกด้วยนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหากับนายพิสุทธิ์
ข้อหาทำลายทรัพย์สินจนได้รับความเสียหาย
โดยมีผู้เสียหาย ห้าถึงหก รายทยอยเข้าแจ้งความไว้แล้วครับ